พอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้
ที่ร้องแบบนี้มาเนี่ยคือไม่ได้คอแห้งจริงใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เห็นมีดราม่าแล้วนี่จ๊ะ
ใช่ดราม่าสำหรับคนที่คอแห้งอยู่ตอนนี้เตรียมตัวเลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีเพจดังเขาออกมาแฉค่ะว่ามีวงดนตรีวงหนึ่ง
เหมือนที่เชอรี่บอกเอาไว้เลยนะคะ
คือไปงานไหนงานนั้นมีพฤติกรรมปอบลง

ใช้คำนี้เลยค่ะแต่ปอบลงที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ผีเข้านะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าปอบลงเนี่ยคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้จัด
เอือมสุดถึงขั้นที่ว่าด่าไล่หลังเลยอะพี่แจ๊ค

แถมยังให้รายละเอียดได้ว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะทำกันมานานและทำจนเป็นวัฒนธรรม ถ้าผู้จัดเปย์แบบไม่เปรมก็อย่าหวังจะได้คิวไปแสดงอีก
ของมาต้อนรับศิลปินเข้าใจแต่อันนี้มันเกินไปใช่ไหมเขาบอก สองสามหมื่นต่อคืนอะคุณคิดดูกินขนาดไหน ไม่อย่างอะเออ
ซึ่งนักร้องดังหลายคนนะคะทั้งพี่บอลเชิญยิ้มการทัศนะอาร์มชุติมาเนสกาแฟแล้วก็อีกหลายคนเขาก็แห่เข้าไปคอมเมนต์ตอบโต้กันเยอะแยะเลยนะ
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเชิงติดตลกนั่นแหละ แต่งานนี้คุณผู้ชมจ๋าลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณีและเอมวิทยวัฒน์เพื่อนซีที่ตอนนี้เนี่ยเขามีคิวโชว์งานด้วยกันแบบแน่นๆ ไม่ตลกด้วย เข้าไปคอมเมนต์ในในเพจเลยว่าอยากให้เคลียร์ชัดๆหน่อยว่าเป็นวงไหน ใช่ ค่ะ เออ
เพราะว่างานเนี่ยมันกระทบกับเธอ ใช่เท่านั้นยังไม่พอจ๊ะเนี่ยยกหูโทรคุยกับทางเพจเลยว่า เนี่ยไม่ใช่หนูนะ นางบอกแบบนี้

และต้นสังกัด ถ้าอ่านดีๆ ถ้ามีสมองอะทุกวันนี้จ๊ะกับเอมไม่ได้มีค่าย
ถ้าอ่านดีๆมีสมองอะจะรู้ว่าเออไม่ใช่จ๊ะเองเขาบอกชื่อมาแล้วนะ
เป็นนักร้องสองคนเหมือนกันแต่ไม่พูดว่ายังไงใคร
ถ้าฟ้องอะที่รักทุกวันนี้จะไม่จะไม่ต้องร้องเพลงนะจะเนี่ยจะมีประมาณพันล้าน
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงตับจ้ากับเอมอันนี้เรื่องจริงเลยนะที่รัก
จ๊ะเนี่ยตรวจสุขภาพทุกสามเดือน เป็นประจำอยู่แล้ว
ตั้งแต่ก่อนที่จะมาดังเพราะเรื่องกินเหล้าแล้ว
เพราะชีวิตเราเราเคยผ่านแบบเลือดออกปากจมูก
สุขภาพเราเคยแบบเราทำงานแล้วสุขภาพเราแทบตายอะที่รักเราก็เลยดูแล
อันนี้ยืนยันเลยว่าเพราะว่าปกติเวลาไปโอ้ทำไมต้องเป็นเนอะ
กลับไม่ทันแล้ว ล่าสุดไปถ่ายเศรษฐีป้ายแดงกับจ๊ะ
คือจ๊ะบอกว่าทุกครั้งไปหนูซื้อไปเองพี่
เพราะอะไรรู้ไหมคะงานที่สองไม่รู้สภาพแบบไหน
นั่นแปลว่าจ๊ะกับเอ็มเขาเคารพเจ้าภาพ
นะคะไม่มีทางแบบนั้นส่วนจะเป็นใครนั้นเราก็
ไม่พูดถึงแล้วกันไม่ก้าวล่วงนะจ๊ะ